ใช่ครับพอดีสารวัสสิวเนี่ยเป็นชั้นรุ่นน้องนายตำรวจที่โรงเรียนในร้อยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็คุ้นเคยอยู่พอสมควรครับ

ตอนช่วงที่ฟังข่าวของน้องเขาเนี่ยพอดีผมไปนำเสนองานวิจัยด้านอาชญาวิทยา

ที่ยุโรปที่อิตาลีนะครับ ก็ตกใจ
เราก็ลองเช็คลองสอบถามปรากฏว่าเป็นข้อมูลจริงเราก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
เราก็รู้สึกแปลกใจมากตรงที่ ไปร่วมงานทานข้าวงานเลี้ยงเนี่ย
แล้วโดนคนคนหนึ่งยิงโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรโกรธเครื่องอะไรเลยนะครับ
ยิงแล้วไม่ได้ยิงนัดเดียวยิงหลายนัดนั่นหมายความว่าเจตนา
เจตนาจะทำให้น้องเขาเนี่ยเสียชีวิต คือน้องเขาเนี่ยเป็นนายตำรวจ
ครับ ระดับสารวัตรด้วย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคนกระทำกับตำรวจแบบเนี้ย
นอกเหนือจากจะไม่เกรงกลัว การบังคับใช้กฎหมายโดยเจ้าที่แล้ว
ยังไม่เกรงกลัวอำนาจรัฐนะฮะเพราะตำรวจก็คือทำหน้าที่แทนรัฐ
ทำหน้าที่แทนประชาชนในการดูแลบังคับใช้กฎหมาย ครับ
ดูแลสังคมถูกไหมครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่าแล้วทำไมคนคนนี้ คือใคร
ทำไมถึงกล้าอะไรขนาดนี้นะครับ หน่องท่าผามือปืน ครับ
เรื่องขอการย้ายหลานเขยหรือว่าเรื่องขอรถบรรทุกอะไรต่างเนี่ย
คือทำไมทำไมกำนันนกอดีตกำนันแล้วเนี่ยฮะตอนนี้
คนที่เป็นผู้นำพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นนะฮะ

ครับ คดีนี้แบบส่งซิกกันแล้วอีกคนนึงใช้ปืนยิงยิงห้านัดอย่างนี้อาจารย์
ใช่ครับคดีนี้เป็นอะไรที่ ที่ผมฟังแล้วในช่วงแรกก็รู้สึก หดหูใจนะครับ
รวมทั้งผมลองเช็คจากเพื่อนพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ไม่พอใจไม่สบายใจ
เหตุผลก็เพราะว่ามีตำรวจหลายสิบนายอยู่ในงาน
ประการแรกประการต่อมาเท่าที่ทราบคือ
ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปได้ แล้วก็มีตำรวจส่วนหนึ่ง อืม
ไปพาร่วมพาหลบหนี

ซึ่งตรงนี้ สังคมตำรวจอย่าว่าแต่สังคมส่วนใหญ่เลยนะครับ ครับ
แวดวงตำรวจเองเขาก็รับไม่ได้นะ อืม
ก็จะเป็นที่มาว่ามีมาตรการหลายอย่างดำเนินการต่อมา
และประการต่อมาคือ ทำไม กำนันเอง ถึงคนเนี้ย

ที่ตำรวจหลายสิบนายเกรงใจไม่กล้าจับ
ปกติแล้วเนี่ยต้องจับไม่ใส่กุญแจมือก็ได้จับแล้วพาตัวมา

แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ตรงข้ามทุกอย่างเลยฮะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละทำให้เป็นกระแสสังคม
และเป็นความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ครับ
น่าตกใจกว่านั้นคือพอเวลาลื้อขึ้นมา
ปรากฏว่ากำนันนายนี้เนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมูลงานต่าง
เท่าที่ทราบเกี่ยวข้องกับวงเงินที่ประมูลประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านถูกไหม

ก็สะท้อนให้เห็นว่าอ้าวแล้วทำไม คนคนเดียวบริษัทไม่กี่บริษัท
สามารถจะรับงานในการทำงานได้เยอะขนาดนี้เหรอ
ก็เลยเป็นที่มาเพื่อบูรณาการการทำงานของหลายหน่วยงานแล้ว

อาจจะใช้นครปฐมเนี่ยเป็นนครปฐมโมเดล

แต่คดีนี้ผมต้องเรียนตามตรงขออนุญาตนำเรียนผ่านตรงนี้ด้วยนะครับ ครับ
ปฏิเสธไม่ได้คือท่านนายกต้องมาดูแลเองครับ

คืออย่างนี้ครับเหตุผลก็เพราะว่า

และประการสำคัญโดยตำแหน่งเนี่ย

เพราะฉะนั้นจะทำให้การขับเคลื่อนตรงนี้
ทั้งเรื่องของการปฏิรูปเชิงระบบเชิงโครงสร้าง
แล้วก็ดูแลแก้ไขปัญหาหลายส่วนที่เกี่ยวข้องหลายด้านงานหลายหน่วยงานด้วย
ไม่ได้ครับ ท่านต้องลงมาจัดการ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์

ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวี